ต่อเนื่องเลยนะคะพาไปดูเหตุการณ์อุบัติเหตุที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับคุณผู้ชม
รถกระบะคันหน้าเปลี่ยนเลนกระทันหัน
คันหลังที่เขาตามมาเข้ามาทางตรง
ชนสิคะรออะไรงานนี้เจ็บฝ่ายละสองค่ะ ครับ
เพิ่งนึกได้ว่าจะต้องยูเทิร์นนะคะเนี่ยดูจังหวะนี้ค่ะ
หรือหักหลบรถบรรทุกข้างหน้าหรือยังไง
โอ้ย เนี่ยก็เจ็บฝ่ายละสองคนอะเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นไรไหมอะ
กระบะอิซูซูสีฟ้าคันหน้าคันหลังเนี่ยเจ้าของกล้องหน้ารถ
เนี่ยอีซูซูเหมือนกันแต่เป็นสีเทานะคะเขามากันทั้งหมดสี่คนคันหลังเนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่าคันสีฟ้าเจ็บสองคันสีเทาก็เจ็บสอง
นี่ใช้คำเดียวเลยนะว่าประมาทคุณประมาทจริงคือยังไงคะ
จะยูเทิร์นหรือจะหักหลบรถคันหน้าแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ประมาทคุณเห็นคันหน้าเขาหมายถึงว่าเห็นรถบรรทุกอยู่แล้ว
คุณก็ต้องชะลอไหมคะหรือคิดว่าจะยูเทิร์นเนี่ยคุณก็ต้องมองป้ายไหมคะ
ป้ายบอกทางต่างไม่ใช่ว่าคุณคิดจะยูเทิร์นก็ยูเทิร์นเนี่ย
กลายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะตรงนี้ก็คือบริเวณจุดยูเทิร์น
หน้าโรงเรียนบ้านเกาะแก้วหมู่ที่ห้าตำบลคลองกระจัง
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเคราะห์ดีมากๆที่แต่ละฝ่ายเนี่ย
บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่าตำรวจก็ต้องนำตัวไปที่โรงพักกันนะคะ
ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บนท้องถนนที่นำมาเตือนใจเตือนภัยกันเช้านี้ค่ะ